คุณผู้ชมคนดูเนี่ยเกลียดพี่ป้องแค่ไหน
แต่บอกเลยว่าเกลียดคนนี้มากยิ่งกว่า

น้องเมียสุดแซ่บในละครเรื่องเมียหลวงสองพัน
นี่แหละที่เล่นเป็นเมียน้อยของพี่ป้องนี่แหละ

ใช่คือจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
น้องมารีเบอร์เนอร์เขารับบทเป็นกัญญาถูกต้องไหม
แต่ว่าการเล่นละครของเธอเนี่ยโอ้โห

ไปไหนมาไหนเนี่ยมีคนทักว่าเป็นกัญญา
ถึงแม้ว่าบางคนจะไม่ได้ดูนะคุณ

ดีใจนะคะคือกระแสตอบรับคือดีมาก
คือดีกว่าที่คาดไว้อีก
เราเล่นได้ถึงขนาดที่คนดูแล้วแบบ
แยกไม่ออกว่าอันไหนตัวจริงอันไหนแบบตัวในละครอะไรอย่างนี้

แรงก็มีค่ะจริงก็เป็นคนที่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะแต่ไม่ค่อยตอบกลับอะไรอย่างนี้
แต่คือเราก็จะแบบว่าถ้าอันไหนที่คิดว่ามากไปนิดนึงเราก็จะลบ
เพื่อนเขาก็จะเห็นอยู่แล้วแต่ว่าแบบส่วนใหญ่ก็จะไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่
เพราะว่าก็ไม่ใช่สายละครขนาดนั้นแต่พอแบบเรื่องนี้คือแบบขนาดเพื่อน
จริงนะก่อนหน้านี้เนี่ยมารีเนี่ยเคยรับบทเป็นนางเอก
ก็ประสบความสำเร็จประมาณนึงแล้วก็หายไปจากวงการ
ความมันแล้วก็ดูข้อคิดของละครด้วยแล้วกันนะคะ
ว่าทำอะไรแบบไหนก็จะได้ผลกันไปแบบนั้นนะจ๊ะ